ก็เดี๋ยวจะรายงานสถานการณ์ล่าสุดเข้ามานะครับ
แต่ว่าท่านดูภาพที่หน้าจอที่ขึ้นไว้ให้นะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือภาพของพายุโซนร้อนปลาบึกนะฮะ
อย่างที่บอกก็คือว่าเปลี่ยนทิศ
ใช่ค่ะ คือ เข้าอ่าวไทยเนี่ยวันนี้ นะครับ
แล้วก็หลายพื้นที่เริ่มมีฝนตกเริ่มคลื่นลมแรงแล้ว
แต่จะเข้าฝั่งก็คือพรุ่งนี้ ใช่ครับคือคำว่าเปลี่ยนทิศไม่ใช่
หมายถึงว่าจะเปลี่ยนแบบทิศทางใหญ่ใหญ่เนี่ยแต่ว่าจังหวัดที่จะขึ้นฝั่งเนี่ยนะฮะ
เดิมที่คาดการณ์กันไว้ก็คือทางเกาะสมุยสุราษฎร์ธานี ตอนนี้นะครับ ค่ะ
จากข้อมูลก็คือพายุปลาบึกลูกนี้นะครับจะเคลื่อนผ่านเข้ามาทางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
เข้าแผ่นดินลึกขึ้นฝั่งที่อำเภอหัวไซกับอำเภอปากพนัง
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นการซัดเข้าฝั่งโดยที่ไม่มีอะไรกั้นเอาไว้เลยนะคะปก ครับ

ทีมข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะครับอีกสักครู่เดี๋ยวจะรายงานสดสถานการณ์ล่าสุดเข้ามานะครับท่านผู้ชมครับแต่เราเริ่มต้นนะครับวันนี้ด้วยการดูประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ออกมาฉบับล่าสุดก่อนนะครับเมื่อ สิบหกนาฬิกานะครับฉบับที่สิบสามเรื่องของพายุโซนร้อนปาบึกนะครับที่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างนะครับมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณห้าร้อยกิโลเมตรทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของ
วัดนครศรีธรรมราช หรือที่ลัติจูด หกจุดห้า องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสี่จุดสาม องศาตะวันออก
ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนข้างทางเหนือเล็กน้อย
เป็นการเคลื่อนตัวอย่างช้าคาดว่าจะเคลื่อนลงอ่าวไทยในวันนี้
และจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชในช่วงค่ำของวันพรุ่งนี้
นะครับท่านที่อยู่ในพื้นที่นครศรีธรรมราชแถวชายฝั่งนะครับ
พายุจะขึ้นฝั่งพรุ่งนี้ช่วงค่ำนะฮะสี่มกราคม
หลังจากนั้นจะส่งผลกระทบต่อภาคใต้ในช่วงวันที่ สามถึงห้า มกราคม หกสิบสอง
ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีฝนตกเป็นบริเวณกว้าง
โดยมีฝนตกหนักหลายพื้นที่และมีฝนตกหนักมากบางแห่ง
ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก
ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้นะครับ

ใช่ค่ะ จะเริ่มต้นได้รับผลกระทบก็คือตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ สาม มกราคม
ฝนจะตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งแล้วก็มีลมแรง
ซึ่งก็คือที่ชุมพรนะคะ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี
ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ
ส่วนพรุ่งนี้ สี่ มกราคม ไปจนถึง ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
ภาคใต้จะมีฝนตกเป็นบริเวณกว้างนะคะ
จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากมีลมแรงที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์
ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี
ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล
หมายความว่าตั้งแต่ประจวบคิริขันธ์ลงมาค่ะครับ
ก็คือจะได้รับผลกระทบทั้งหมดนะคะจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง
นี่คือเรื่องของฝนส่วนเรื่องของคลื่นลมค่ะ
คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและอันดามันจะมีกำลังแรง
ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะคะคลื่นสูง สามถึงห้า เมตร
ฝั่งทะเลอันดามันคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นประชาชนที่อยู่บริเวณชายฝั่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก
ต้องระวังอันตรายจากลมแรงคลื่นลมแรงที่พัดเข้าหาฝั่ง
ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันงดการเดินเรือเลยนะคะ
ตั้งแต่วันนี้สามมกราคมไปจนถึงห้ามกราคม
ก็อยากจะให้ประชาชนติดตามข้อมูลการพยากรอากาศการประกาศเตือนภัย
เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
และมีสายด่วนนะคะ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
คือพายุปลาบึกที่เปลี่ยนทิศเนี่ยไปขึ้นฝั่งทาง หัวไซกับปากพนังที่นครศรีธรรมราช
ไม่ได้หมายความว่าจุดอื่นพื้นที่อื่นจะไม่ได้รับผลกระทบนะฮะ ค่ะ
คือจุดอื่นพื้นที่อื่นก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ
ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะแล้วนะครับ
ไทยรัฐทีวีเราเกาะติดสถานการณ์นี้ตลอดทั้งวัน

ตอนนี้เราก็นับถอยหลังในการเตรียมความพร้อมกัน

เหลืออีกยี่สิบสองชั่วโมงตามการคาดการณ์
ค่ะ เราไม่ได้อยากจะให้คุณผู้ชมตื่นตระหนกนะคะ
ครับ อืม แต่เราอยากจะให้ทุกคนได้เตรียมความพร้อม และระมัดระวัง
นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการที่พายุจะพัดเข้าฝั่งอ่าวไทยเนี่ย
มันน้อยมากจริงแล้วก็ล่าสุดอย่างที่บอกปี สองพันห้า
แต่ว่าครั้งนั้นหลายคนอาจจะกลัวว่าครั้งนั้นเสียชีวิตกันเยอะ
แต่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาและทางภาครัฐยืนยันว่าต่างกันเยอะ
เพราะว่าในสมัยนี้เรามีการเตือนภัยล่วงหน้าแบบนี้ค่ะ
ดังนั้นประชาชนได้มีการเตรียมความพร้อมกันเป็นอย่างดี

ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือฟังคำแนะนำของเจ้า หน้าที่อืม
พื้นที่ไหนอาจต้องย้ายออกต้องอบพยพไปอยู่ในจุดปลอดภัยก็ต้องไป
ครับ อ่าเนี่ยแหละฮะท่านผู้ชมครับ นะคะ
เดี๋ยวก็จะไล่เรียงให้นะครับว่าที่ต่างนั้นจะมีความคืบหน้าอย่างไร

รวมทั้งหน่วยงานต่างด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมพยากรของไทยรัฐทีวีเนี่ยได้ประเมินทิศทางการเคลื่อนตัวของพายุปลาบึกเอาไว้นะครับ
โดยวิเคราะห์จากการคาดการณ์ของ เว็บไซต์ตรวจสอบคุณภาพอากาศทั่วโลกด้วยนะครับ
ล่าสุดนะครับก็อย่างที่รายงานให้ท่านทราบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ว่า ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
พายุโซนร้อนปลาบึกยังอยู่ในทะเลจีนใต้และจะเคลื่อนขึ้นฝั่งอ่าวไทย
ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชในช่วงค่ำของวันพรุ่งนี้
จุดแรกนะครับคาดการณ์ว่าพายุจะขึ้นฝั่งจุดแรก
ที่อำเภอปากพนังช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มของวันพรุ่งนี้สี่มกราคม
พายุลูกนี้จะใช้เวลาเคลื่อนที่บนพื้นดินประมาณหนึ่งคืนนะฮะ
แล้วก็จะเคลื่อนตัวผ่านไปยังอำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก่อนที่จะลงทะเลอันดามันคือข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
ในช่วงเจ็ดโมงเช้าของวันเสาร์ที่ห้ามกราคมนะครับ
รัศมีของพายุลูกนี้ครอบคลุมกินพื้นที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร
ถือว่าเป็นพายุลูกแรกในรอบสามสิบปีที่เกิดขึ้นในเดือนมกราคม

ใช่ค่ะ ปกติจะมาก็คือในช่วงฤดูฝนนะคะ
ในช่วงกลางกลางปีถึงจะมีพายุเข้า ครับ
เราก็นับถอยหลังตามคำคาดการณ์นะครับ
ก็คือว่าจะขึ้นฝั่งที่ปากพนังจุดแรกเนี่ยหนึ่งทุ่มของวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะนับตั้งแต่ทุ่มหนึ่งของคืนนี้ค่ะ เราก็นับยี่สิบสี่ชั่วโมง

เหลือเวลา ยี่สิบสอง ชั่วโมงแต่เชื่อว่าตอนนี้
ทุกท่านโดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงเตรียมความพร้อมกันหมดแล้ว
ใช่ค่ะ นะคะ ซึ่งทางด้านของรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาฝ่ายวิชาการ นะ
นางสาวกรวีสิทธิชีวภาค
ให้ข้อมูลล่าสุดกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
เมื่อช่วงหนึ่งทุ่มกว่าที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ซึ่งก็บอกว่าพายุปลาบึกมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณห้าร้อยกิโลเมตร
ทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ของอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
หรือที่ละติจูด หกจุดห้า องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสี่จุดสาม องศาตะวันออก
ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย

และจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชช่วงค่ำพรุ่งนี้
แนวการเคลื่อนตัวของพายุเราก็คาดว่าการเคลื่อนตัวของพายุ
จะเคลื่อนเข้าสู่จังหวัดในแถบของจังหวัดเอ่ออำเภอปากพนัง
กับอำเภอศรีชนระหว่างสองอำเภอนี้นะคะ
ของจังหวัดนครศรีธรรมราชในช่วงของวันพรุ่งนี้
ยังคาดการณ์ว่าประมาณประเมินสถานการณ์
ว่าจะขึ้นฝั่งประมาณในประมาณบ่ายถึงค่ำพรุ่งนี้ค่ะ

ดังนั้นนะคะถ้าถามว่าถ้าเปรียบเทียบกับพายุแฮเรียต
ถือว่าความแรงของพายุใกล้เคียงกันค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะมีภาพจำลองอย่างที่เห็นหน้าจอตอนนี้นะคะ
ตอนนั้นแฮเรียสปี สองพันห้าร้อยห้า ก็เข้าที่แหลมตะลุมพุกเหมือนกันครับ
ส่วนครั้งนี้ปลาบึกก็เข้าเส้นทางบริเวณเดียวกันเลยนะคะ

สีชมพูคือพายุปลาบึกที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะ
จะเห็นว่าเคลื่อนตัวมาทางทิศทางเดียวกันกับพายุแฮเรียส
พายุแฮเรียสคือเส้นสีม่วงค่ะ
สีชมพูกับม่วงเปรียบเทียบกันดูคือมาทางเดียวกันเลย
ทีนี้ก็ต้องรอจับตาดูว่าถ้าขึ้นฝั่งแล้ว
จะอ่อนกำลังลงหรือเปล่านะคะ
ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยมันจะใกล้เคียงกับของพายุ
โซนร้อนแฮเรียตที่ขึ้นฝั่งเมื่อปี สองพัน
พื้นที่ที่บริเวณที่พายุจะเคลื่อนผ่าน
ไม่ว่าจะเป็นแนวของจังหวัดสงขา
จังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราชเนี่ย
เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยง
แล้วก็ตัวคลื่นคือตัวของพายุเนี่ย
ตัวที่กังวลนอกเหนือจากเรื่องของฝนจะเป็นเรื่องของลม
ลมมันจะแรงนะคะกลัว
กลัวในเรื่องของพายุขึ้นซัดฝั่งด้วย
รองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาฝ่ายวิชาการ
ก็ฝากประชาชนนะคะให้รับฟังข้อมูลข่าวสาร
การแจ้งเตือนจากหน่วยงานราชการ
เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับพายุปลาบึกได้อย่างถูกต้อง

บางทีอาจจะมีการโพสต์ภาพโพสต์ข้อความอะไรที่เป็นลักษณะของเกินจริง
อันนี้อาจจะทำให้ตื่นกลัวกันไปได้
เกินจริงก็ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็คือ
บางทีก็เป็นแบบเหตุการณ์เก่าแล้วอะ ใช่ไหม ใช่ค่ะ
เราเห็นเขาเสิร์ชเขาแชร์ไว้เราก็แชร์ต่ออย่างนี้
คือเราเนี่ยอย่างเราอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยเราแชร์ต่อไปเราก็ไม่เป็นไรไง
แต่คนที่เขาอยู่ในพื้นที่เขาบอกโอ้โห เขาตกใจใช่
หรือว่าญาติพี่น้องเขาอย่างนี้ตรวจสอบให้ชัดเจนก่อน

ส่วนความน่าเป็นห่วงถ้าพายุปลาบึกขึ้นฝั่งวันพรุ่งนี้

ก็คือเรื่องของคลื่นสูงที่จะซัดฝั่ง